ไม่ ให้เยอะ
เปลี่ยนที่นั่งงงกันเลยนะว่าจะมองกล้องไหนเนี่ย

เลยอะจริง เจอก็สวนกันไปสวนกันมานะ

เขาฝากทัวร์มาแล้วเขาดูอยู่ด้วย

เชิญคุณอัปเดตสถานการณ์เขื่อนแตกเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเรานะครับ
เรียกว่าตอนนี้ต้องช่วยเหลือกันสำหรับสปลาวนะครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าจะไปอ่านข่าวเที่ยงดูดัจจริตขึ้นนิดหน่อยนะฮะเนี่ย
เอาตรงณวันนี้อย่างที่เรารู้กันมาว่า
ตอนนี้หลายหน่วยงานก็พยายามจะช่วยเหลือ

ถ้านับจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วจริงพบศพแล้ว
ที่เจอศพแล้วนะฮะเบื้องต้นเนี่ย
สิบหกศพเราต้องใช้ว่ายี่สิบหกศพ
แต่ขณะเดียวกันผู้สูญหายตอนนี้เท่าที่เช็คได้ก่อน
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน

สำหรับการช่วยเหลือต่างของทางการลาวเนี่ย

อย่างที่บอกว่าอุปสรรคครั้งนี้คือ
คนไม่มีเวลาเตรียมตัวนะครับ
วันนี้ทางนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวเนี่ย
เขาบอกเขาพบศพแล้ว ยี่สิบหก คน
แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน

แล้วขนาดนี้นะฮะน้ำท่วมหลายพื้นที่เนี่ย

มวลน้ำไหลลงผ่านไปทางตอนใต้ของลาว

ถามว่ากระทบกับแม่น้ำโขงไทยไหม

แต่โอเคระดับน้ำที่วันนี้เราเช็คกัน

ส่วนที่สาเหตุของเขื่อนแตกนั้น
ณวันนี้บริษัทของเกาหลีใต้เนี่ย

ระบุว่าเขื่อนซุดแล้วก็พบรอยร้าวกลางเขื่อน

วันเนี่ยเพราะหนึ่งเราต้องยอมรับว่าพายุเข้า

หลังจากตรวจพบเขื่อนซุดเนี่ยก็รอยรั่วกลางฐานเขื่อน

ขณะนี้ไม่มีประชาชนลาวติดค้าง
บางคนบอกว่าบางช่วงวันแรกเห็นไหมอยู่หลังคาบ้านอยู่ต้นไม้

ความช่วยเหลือจากนานาชาติเริ่มทยอยไปถึงทางการลาวแล้ว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับล้นเก้าราชการที่สิบ
พระองค์ทรงพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือในครั้งนี้แล้ว
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดเผยว่าเบื้องต้นกระทรวงคมนาคมได้ปล่อย
ขบวนส่งมอบถุงยางชีพชุดแรกไปเมื่อตอนหนึ่งหมื่นชุด
ในวันเที่ยงครึ่งในวันนี้โดยจะลำเลียงขึ้นรถบรรทุกเนี่ยยี่สิบคัน
คนประจำรถห้าสิบคนแล้วก็เรือห้าลำเนี่ยจะเอาไปช่วยก่อน
จากนั้นก็จะทยอยสนับสนุนไปอีกเรื่อยนะฮะนอกจากนี้
กระทรวงคมนาคมจะส่งทีมงานเข้าไปช่วยเหลือในการสำรวจความเสียหาย
ถนนหนทางสะพานเส้นทางต่างโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อไปช่วยเขาฟื้นฟูให้สู่เส้นทางคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น
ขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ความเดือดร้อนก่อนนายกตู่ว่าอย่างนั้นนะครับทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องน้ำดื่มยารักษาโรค
ส่วนในระยะที่สองก็จะนำเงินที่ส่วนที่เหลือถ้าจะเป็นจะไปช่วยเหลือในท่านที่อยู่อาศัย
เพราะบ้านมันพังหมดเลยนะครับซึ่งเรื่องการประสานงานของกระทรวงมหาดไทยเข้าไปคุยในระดับปฏิบัติการอยู่แล้ว
แล้วก็มีแผนการอยู่แล้วไม่ใช่เกิดเรื่องทีแล้วก็นัดประชุมกันทีหนึ่งไม่ใช่
เอาไปรวมด้วย ไปร่วมกับเขาด้วยนะเราประเทศไทยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่
ครับผมนะฮะก็ยังไงก็ยังสามารถที่จะบริจาคกันได้อยู่นะครับซึ่ง วันนี้มีหลายหน่วยงาน
ใช่มีหลายหน่วยงานมากนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมนะครับ
ยังไงก็ช่วยเหลือกันถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องเพราะครั้งหนึ่งที่ครั้งที่แล้วที่บอกไปนะครับว่า
ตอนที่ สิบสามชีวิตเนี่ยได้มีการติดอยู่ในถ้ำหลวงอย่าลืมนะครับว่าสปป.สิบสาม ชีวิตเนาะลาวเนี่ย
เขาเดินทางมาช่วยเหลือเป็นประเทศแรกนะ

เขาเอาคนมาช่วยเป็นประเทศแรกเลยวันนี้ถึงเวลาที่เราต้องกลับไปช่วยเขาบ้าง
ตายไม่อยากเชื่อแล้วแปลกไหมว่าเขื่อนเขื่อนเพิ่งแตกไปนะเขื่อนลาวตอนนี้คือประเด็นสำคัญคือประเทศลาวเนี่ย
เป็นพระเลศเราซื้อไฟฟ้าจากเขานะฮะ เราซื้อไฟฟ้าแต่ตอนนี้เขื่อนเขาแตกไป สามสี่ เขื่อนแล้วเนาะเขื่อนแตกบ่อยมากนะ จริง อืม นะครับ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าสุดทนนะครับแม่นักเรียนหญิงนะฮะชั้นมสามไปแจ้ง
งกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นะครับบอกว่ามีคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ไปขออนุญาตเปิดดูเต้านมของลูกตัวเอง

คืออย่างนี้จากกรณีนะฮะแม่ของเด็กหญิงนักเรียนเนี่ยนะฮะ

ได้มีการขอเข้าพบกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
แล้วก็ทางพันธุ์ตำรวจโทสมควรเกรดเทศ
ท่านเป็นรองผู้กับการสอบสวนที่สพเมืองลำปางเนี่ย

บอกว่าบุตรสาวของตัวเองนั้น
ไปถูกครูนะฮะฝ่ายปกครองหญิงสองคนนะครับ
สั่งบอกว่าให้เด็กนักเรียนลูกเขาเนี่ย เปิดเต้านมหน่อย อืม

เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคลิปโป๊คลิปหนึ่งนะฮะ
ที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะฮะ
แล้วครูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นของเด็กคนนี้

เกิดขึ้นเมื่อปีหกสิบในเดือนสิงหาคมนะฮะ
ขณะนั้นเองเนี่ยเด็กอยู่ที่ชั้นมสามนะฮะ

ก็ได้ย้ายไปเรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว

ที่เป็นรองผู้มนวยการโรงเรียนแห่งนี้
ก็ได้เดินทางแจ้งกับสื่อมวลชนนะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรบอกว่า

เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

ขอให้มีการตรวจคลิปภาพนิ่งดังกล่าวนะครับว่า

ซึ่งจากการดำเนินการตรวจสอบเนี่ย
เขาบอกว่าได้มีการให้เด็กเนี่ย

แล้วก็พิจารณาดูว่าใช่หรือไม่ใช่

ก็เลยมีการยกเลิกการตัดคะแนนของเด็กนักเรียนคนดังกล่าวไปนะครับ

เป็นคนละบุคคลกับคนที่อยู่ในคลิปอนาจารย์คนนั้นนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้ปกครองเองก็ได้มีการยืนยันนะครับบอกว่า

ไม่ได้ปลดกระดุมแค่เม็ดเดียวตามที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนเขาชี้แจง

โดยผู้หญิงในคลิปลามกอนาจารย์เนี่ย
ก็ไม่ใช่ลูกสาวของตนเองด้วย โดยเฉพาะหน้าตาทรงผมอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับไม่ได้มีส่วนคล้ายเลย ไม่ได้เหมือนเลย แต่ครูเองเนี่ยนะฮะกลับไม่เชื่อจึงทำเรื่องตัดคะแนนลูกสาวของตนเอง พร้อมกับขู่ด้วยนะครับ จริงๆ
ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้จะไม่ให้จบชั้นม๓
ตนเองในฐานะเป็นแม่ก็เลยยอมเซ็นชื่อรับทราบ

ลูกสาวเนี่ยไปเล่าให้แม่ฟังอีกบอกว่า
ครูเนี่ยไม่ได้ให้แม่เซ็นอย่างเดียวนะ
แต่ ให้หนูเนี่ยเปิดเสื้อให้ด้วย นะปรากฏแม่ก็เลยโกรธมากนะครับ ครูเปิดเสื้อด้วยเออ

ตอนแรกบอกว่าไปพบผู้มนวยการก่อน
ผู้อำนวยการก็ไม่ให้คำตอบอะไร

หลังจากนั้นเดินทางไปหาตำรวจนะฮะ
ที่ทางสถานีตำรวจภูทรเมืองลำปางเนี่ยแหละครับ
ปรากฏว่าตำรวจไม่รับแจ้งความนะฮะ

คราวนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทางคุณอัจฉริยะ

ก็เข้าไปดูเรื่องคดีของสาวลำปางนะ

นะอะก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับ
อีกหนึ่งข่าวค่ะต้องบอกว่าในโลกโซเชียลก็เดือดมาก
มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะคะก็ไปรุมตีชายคนหนึ่งที่ไม่มีสติ
ไม่สมประกอบตีจนเขาเสียชีวิต
เพราะว่าเตือนในเรื่องของการขโมยของ
ของชายสูงอายุนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ย
โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยก็บอกว่า
มีเด็กกลุ่มนึงในหมู่บ้านมารุมทำร้ายชายสูงอายุ
ที่สติไม่ค่อยดีจนเสียชีวิต

ตัวแค่นี้เนี่ยยังฆ่าคนได้สังคมไทยเราเป็นอะไรกัน

เด็กพวกนี้ก็ไปขโมยของในตลาด
แล้วน้าแกเห็นพอดีนะแกได้ต่อว่าเด็กไป
ทำให้เด็กพวกนี้โกรธแค้นน้ามาก

ก็เลยพากันไปรุมตีน้าคนนี้
ไปตีทุกวันตีทุกวันจนจนเขาช้ำข้างในอะ
บางวันมีเลือดออกตามตัวด้วย

เมื่อวันก่อนเด็กพวกนี้ก็ใช้ไม้สามด้าม
รุมตีนะแกเวลาหลับ
ไม่รู้เรื่องเวลาแกหลับก็ไปตีเขาอย่างนี้
วนรถกลับมาตีซ้ำรอบสองอีก
ทีนี้ คนไม่ไหวแล้วนะ คือมันเริ่มมัน

น้าแกเลือดคลั่งในสมองค่ะ
ตามร่างกายทั้งข้างนอกข้างในอันนี้แหละคือสาเหตุที่ทำให้น้าแกเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังมีหน้าไปเล่าให้เพื่อนในโรงเรียนฟังด้วยนะว่าเนี่ยแบบอืม
ไปฆ่าคนตายมา ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรเลยอะอืม คือไม่มีความสำนึกผิดชอบชั่วดี
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อสอบถามไปยังสพมะเริงนะคะสพเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สื่อสารประจำสถานีตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
ตำรวจยังไม่รู้คนตายไปแล้วเนี่ยนะ

ถึงเขาโดนตีจนช้ำในตาย

อะไรคะดอกรักไงคะ อ๋อดอกรัก

เอาดอกรักมาใส่หัว วัน ทำไมวันนี้ต้องเป็นดอกรักอะ
พระไง อุ้ย พรุ่งนี้วันพระค่ะต้องใส่ก่อนเพราะวันนี้วันโกนคนต้องหาซื้อดอกไม้ แต่เรื่องนี้โหดมากนะ มันเป็นเรื่องที่ ใช่คือเด็ก มาก

คุณรู้ไหมวันนี้ผมไปเจอ วันนี้คนก็มาเอาถ้าเด็กห้าคนแบบนี้ทำยังไง
ใช่แต่ตามกฎหมายจริงอายุยังไม่ถึง
นิติภาวะซึ่งวันนี้ เรียกว่าไปถึงวัยรุ่นแบบ
ยังไม่ถึงวัยรุ่นด้วยคือเป็นเด็กกลุ่มหนึ่ง ไปทำขนาดนี้แล้ว
คือมันเกิดความคึกขนองแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเรามองกลับมา
เด็กต้องไปเช็คดูว่าเด็กอายุถึงหรือยัง
ถ้าเด็กยังอายุไม่ถึงก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว

อยู่เลยเนอะ น้อยอยู่แบบสิบ เด็กเมื่อกี้ดูในรูป

ต้นน่ะถึงไหม
ดูสิ ยังเด็กเลย อย่างนี้ถึงสิบหรือเปล่า

คือเด็ก ดูอย่างนี้เด็กน้อยอยู่เลยอะ มันผิดยังไงเลย

คุณผู้ชมจำได้มาก่อนหน้านี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง

โดนเหมือนกับเป็นนักศึกษาเนี่ย
ต่อยแล้วก็ชักมีดแทงเขานะ

ตอนนี้ล่าสุดนะทางฝั่งนู้นเนี่ย

ไปมอบตัวแล้วเอาปืนเนี่ยไปให้ทางตำรวจแล้วบอกว่าไงรู้ไหม
แต่จริงแล้วมันคือปืนไทยประดิษฐ์แบบที่หักได้
ส่วนคนที่แทงเอามีดไปให้เหมือนกันนะให้ตำรวจนะ
แล้วบอกว่าอ๋อมีดเล่มนี้เพิ่งซื้อมาใหม่แต่เล่มเก่าที่แทงทิ้งไปแล้ว

ก็มันก็ไม่รู้ก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่าคดีทุกวันนี้มัน
มันเกิดแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง
แต่ที่จริงไอ้คดีพวกนี้มันอาจจะมีเกิดมานานแล้วล่ะแต่เมื่อก่อนไม่มีโซเชียลไง
มีการแชร์กันเยอะมากกว่านี้ แต่คำถามว่าแล้วเด็กผิดเหรอ
วันนี้ถ้าสมมุติเด็กไปเจ็ดขวบแปดขวบฆ่าคนเด็กอนุบาลอะ

มันก็เหมือนกับว่าไปตีเขาจนตายไหม

เนี่ยไปตีคนบ้ามาจนตาย

คุณคิดว่ามันก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่า
สรุปแล้วจะเอาผิดกับใครอะ

คุณชกหรือคุณตบ โอ้ฉันเนี่ยแหละตัวยกพวกตีเลย

มิ้วคุยอย่างนี้นะ ไม่น่าจะต่อย มิ้วข่วนไหมข่วนไหม

ควรแต่จิกเลยค่ะอะไรอย่างนี้เปล่า

หมูกระทะแนวใหม่สองพันสิบแปด

เอาละครับกลับมาใส่ไข่กันต่อ
ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าต้นไม้นะครับมีค่า ห้าสิบแปด ชนิดนะฮะจะใช้ค้ำประกันเงินกู้ได้
หมายถึงว่าถ้าสมมุติเรามีต้นไม้พวกนี้อยู่ในที่ดินของเรา ค้ำประกันได้เหรอ?
คือเอาเป็นว่าใครมีไม้พวกนี้อยู่นะต่อไปเนี่ยเขากำลังทำเรื่องกันให้มีค้ำประกันเงินกู้ได้กันแล้วกันเอางี้ดีกว่า
นะฮะคือเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หรอกคนนี้เขามีเยอะไง เขามีเยอะ

นายนัทพรจตุศรีพิทักษ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
หลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดให้ทรัพย์สินอื่นเนี่ยเป็นหลักประกันทางธุรกิจได้นะครับ
โดยจะมีการกำหนดให้ไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนั้น
มาเป็นหลักประกันทางธุรกิจนะครับ
เพื่อกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินได้

เพื่อสนับสนุนนะฮะให้ผู้ประกอบการมีโอกาสในการประกอบธุรกิจมากขึ้น
เพราะฉะนั้นฟังไว้นะครับว่าใครมีไม้เหล่านี้
ชนิดนะครับเป็นไม้มูลค่าทางเศรษฐกิจ
คุณมีสิทธิ์เอาไม้ไปค้ำประกันกู้ยืมเงินออกมาได้นะฮะ

ของคุณเนี่ยมีแต่โรงจำปา

คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการอนุมัติออกมา หลังจากนี้ไปคนก็ support การตัดต้นไม้

ก็คือต้นไม้เนี่ยก็มีเหมือนมีมูลค่า

มาล้อมแล้วก็ขุดไป แล้วไปไหน แล้วก็เจ้าเจ้านี่

ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ นั่นนี่ไม่แล้วเอาต้นไม้ไปไหน ล้อมอยู่ที่
เท่าไหร่อย่างนี้ อันนี้คือถ้าเกิดเอาไปค้ำประกัน
กับธนาคารถูกไหมคะที่ตามข่าว อย่างพี่หนุ่มอย่างนี้หนูสมมุติหนูมีสักทองยี่สิบไร่
หนูไปขอพี่หนุ่มสักยี่สิบล้านพี่หนุ่มเอาต้นไม้ บ้าเขาก็ต้องมีมูลค่าราคากลางอีบ้า ราคากลาง ขนาดนี้เท่าไหร่ ใช่เขาต้องอาจต้องมีการประเมิน มีการประเมินอย่างบางทีต้นไม้สม
ว่าต้นหนึ่งสามหมื่นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปค้ำประกันได้สัก หมื่นห้า สามพันสามพัน แต่ละชนิดความหายากหาง่ายก็อาจจะมีราคาการค้ำประกันที่ไม่เท่ากันนะ
อีกหน่อยคือเอาง่ายเขาก็อยากจะให้คนเนี่ย

ไม้มงคลนะคนถูกันตลอดเวลานะ

มีแต่ตะเทียนไม่มี มีแต่ตะแบกเลือด
แต่ตะเคียนนะจมน้ำไม้เก่าไง

แต่หมายถึงว่าวันนี้คือคนถ้าสมมุติคุณมี
ต้นไม้อยู่ในที่ดินของคุณ

แต่ทำให้คนอยากปลูกต้นไม้มากขึ้นไหม ถูก
มันแน่นอนอยู่แล้ว คนจะอยากปลูกต้นไม้เยอะ เพราะวันนี้แม้กระทั่งต้นเออ
เมื่อก่อนนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกคนจะทำอะไร

ยากนะ อย่าพูด ไม้สกุลมะม่วงนี่ไง
มะม่วงสกุลทุเรียนมะขามอะไรอย่างนี้ปลูกไว้กิน

ถ้าอย่างนั้นคนเราถ้าเมื่อก่อนจะเอาแต่พืชเศรษฐกิจ

ทุกคนก็จะตัดต้นไม้พวกนี้

อะไรฮะ มีความคิดสิแสดงว่าคุณแม่คิดการไกลนะให้ผู้ชายตัด นางจะลง

อีบ้าไม่เคยมีผัวอีหนุ่มอีผีบ้า

ต้นใหญ่มากเอารถสี่คันรถมาเข็นขนไปน่ะ
เบรกนี้ที่หล่อนเขียนข่าวอยู่สองข่าวเดี๋ยวก็เพื่อเช็ค
เลยพิธีกรลุมกัดฉันเหรออีแหวงอีอีอีนรก ไม่ใช่ แม่รู้คุณค่าของต้นไม้
เอาดอกไม้ไว้บนหัวจะถูกต้องเลยอี บ้า นี่แหละค่ะ ที่เห็นว่าคนนี้เป็นการ

ห็นไหมพอพรบที่ผ่านนะคุณแม่จะเสียใจ เสียใจมาก ตอนนี้เสียใจ ตอนนี้ก็เสียใจแล้ว ไม้ไม้สักที่คุณแม่ให้
คือคนเนี่ยแชร์ไปเป็นหมื่นดูไปเป็นล้านอะ

หมูกระทะไปแล้วแบบว่าเจ้าของร้าน
ดูดูดู เขาจ้างดีเจมาเปิดเลยค่ะ
มาดูดิมาดูดิ ข้างหลังนะคะ

เอาเสียงมาเสียงมา โอ้โห ดูสิ ตายแล้ว
ใช่ก็เป็นการกินหมูกระทะที่ใช้วิธีการยืนนะคะ

แล้วก็เปิดแผ่นจังหวะตื๊ดเอาใจเหล่าลูกค้าสายย่อ
เรียกว่าเต้นไปกินไปกันเลยทีเดียวนะคะ

แล้ว ยืนยืนแล้วก็เต้นกันใหญ่เลยดูสิเห็นไหม เต้นกันนะ
เรียกว่าถูกใจหนุ่มสาววัยรุ่นนะคะอย่างมากเลยทีเดียว
แล้วก็ในโลกโซเชียลตอนนี้บอกเลยว่า
ชาวเน็ตแห่เข้าไปชมคลิปนี้กันเนี่ยมากมายทีเดียว
ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะอยากรู้ว่าร้านเนี้ย อยู่ที่ไหน
โพสต์คลิปเนี่ยพร้อมกับภาพบรรยากาศในร้านหมูกระทะ
อาจจะต้องไปถามคุณสัญชัยจิกหานี่แหละว่า
ร้านนี้อยู่ที่ไหนดูใหญ่โตทีเดียวนะคะใหญ่มากด้วยอะ

เอส ทู โอ เหรอ อันนี้หมูกระทะ อ๋อเหรอไปเช็คแล้วเหรอ เอส
อาทิตย์ จันทร์ถึงพฤหัสก็คือก็กินปกติพาคุณแม่คุณ

เต้นไปด้วย เอา come on come on ได้หมดพี่เมย์เดี๋ยวนี้เด็กเก่งหลาย skill
บางทีก็คิดเลขโทรสั่งของหรือสั่งแพ็คกิ้งหรืออาเคลลี่หน่อย

เข้าใจได้ เมื่อก่อนคุณแม่มดทำได้เป็นสิบอย่าง
ไม่เราก็จะมองเห็นไหมเวลาเขาปิ้งไป มันสนุกคงสนุกกัน
เราก็สนุกสนานกันไปเนาะ สุกไม่สุกไม่รู้ไม่เป็นไรเออโอเคโอเคโอเคตามนั้น สนุก แต่ยิ่งมันจะมีกิจกรรมมันยิ่งยิ่งสนุกเนาะ มาต่อกันที่ข่าว

คือสุกไม่สุกกี๊ได้เท่าะ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะฮะถือว่าเป็นวันตับอัก

เราก็มีข้อมูลนะฮะเกี่ยวข้องกับโรคนี้มาฝากกันด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนคนส่วนใหญ่คิดว่าโรคมะเร็งตับ

มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มาจากไวรัสตับอักเสบ

ผู้ผลิตยาและเวชพันธุ์
เมื่อเร็วนี้ได้ให้การสนับสนุนการจัดโครงการ
รู้ทันภัยร้ายห่างไกลโรคตับ

ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จัดโครงการบริการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบฟรี

ที่เป็นต้นเหตุของโรคมะเร็งตับให้หมดไปจากประเทศไทยด้วยนั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมฮะโครงการนี้ได้รับการตอบรับดีมาก

แล้วก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งตับกับผู้ร่วมงาน
ซึ่งจากสถิติของหลายสถาบันนะฮะ
ให้ใกล้เคียงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้
มาจากไวรัสตับอักเสบทั้งนั้นเลย
จริงไม่ใช่มาจากการดื่ม
ไม่ใช่มาจากการดื่มเลยมาเริ่มต้นคือไวรัสตับอักเสบนะฮะ
แล้วก็คนที่เป็นภาหะไวรัสตับอักเสบมีความเสี่ยงสูงมาก
ที่จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับสูงกว่าคนปกติถึงสองร้อยยี่สิบสามเท่าอะพี่
ที่สำคัญนะครับมะเร็งตับเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่
ไม่มีอาการทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่มาพบแพทย์เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นระยะที่สามแล้วก็ที่สี่แล้วนะฮะ

เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพบว่าตนเองนั้นเป็นไวรัสตับอักเสบ
แล้วรีบรักษาให้หายขาดนะฮะก็จะไม่เสี่ยงกับการเป็นมะเร็งตับนะครับ
ถ้าเป็นแค่ไวรัสตับอักเสบก็สามารถใช้สิทธิประกันสุขภาพนะฮะ
จนทั่วหน้าเลยนะครับประกันสังคมแล้วก็สิทธิ์ข้าราชการเข้ารับการรักษาได้ฟรี
ควรเช็คสิทธิ์ประกันของตนเองแต่ละอย่างให้ดีนะครับว่า
ครอบคลุมการรักษาถึงไหนบ้าง

เอางี้คุณผู้ชมค่ะส่วนคนที่เป็นโรคมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นเนี่ยนะคะ
อย่าเพิ่งตกใจค่ะเพราะว่าสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้
ด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนตับหรือวิธีการทางรังสี
นะคะมันมีวิธีการที่รักษาได้

ทุกวันนี้คุณมีประกันก็จริง
คุณเคยไปเช็คหรือยังว่ามันครอบคลุมอะไรถึงไหน

วันนี้ประกันเรามั่นใจว่าเรามีประกันประกัน

อันนั้นก็ไม่ครอบคลุมอันนี้ก็ไม่ครอบคลุม

ใช่ มันไม่ครอบคลุมนะ เออ บางอันเนาะ อ้าวโอเคนะครับ
ช่วงหน้า พักสักครู่ มีมารยาทหน่อยเราอะ

หนุ่มเล่นอะไรใช่ไหมมีมารยาทหน่อยนะ

โอเคช่วงหน้าเจนี่ปริสปริสแตกเลย
เดือดนะเดี๋ยวกลับมา เล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อวานนี้เจนนี่บริสแตกอย่างที่บอกว่าแล้วนางก็ลงไอจีเองด้วยนะ
นางลงไอจีของนางเองด้วยนะฮะหลังจากที่มีข่าวลือแววว่าก่อนที่เจนนี่จะมาคบหากับมิกกี้นนท์เนี่ย
ก็เป็นช่วงเดียวกับที่มิกกี้คบหากับแฟนเก่าอยู่ คือเขาก็แบบมิกกี้ออกมาพูดอย่างนั้นอืม
ซึ่งเมื่อนักข่าวเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปถามแม่เจนนี่ปุ๊บเจนนี่นางปริสเบา นางแบบเบาๆไม่หนักมาก
แล้วบอกว่ามารยาทนิดนึงนะคะอ่าล่าสุดดูเหมือนเจนนี่ยังโกรธไม่หายถึงขนาดเอาไปโพสต์ไว้ใน ไอ จี นะครับ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นคุณแม่ของมิกกี้คุณแม่ของมิกกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาบอกว่าไงรู้ป่ะ
คุณพ่อฝากให้เรียนถามนักข่าวท่านนั้นว่าจะให้คุณพ่อช่วยอธิบายอะไรไหมคะ
แม่ของผู้ชายแม่ของมิกกี้ถามว่าจะให้คุณพ่อช่วยอธิบายอะไรบ้างไหมคะ
เพราะไม่มีประเด็นตั้งแต่วันแรก คุณแม่กราบเรียนไปแล้วนะคะ เพราะทราบดีว่าใช้ลมหายใจเดียวกับมิกกี้มาเก้าเดือน
สอนเรื่องสุภาพบรุษมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วค่ะ ถ้าท่านไหนมีประเด็นเรื่องนี้อีก
ลูกสองคนให้มาคุยกับพ่อกับแม่ได้เลยนะคะ จะกราบเรียนให้สบายใจค่ะ
แม่เขาเป็นคนตอบดีรู้ป่ะ

ดูคลิปเจนนี่ก่อนไป พี่มิกกี้เขาให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่ามีข่าวลือออกมาว่าแบบแบบคบกับพี่เจนนี่แหละค่ะเป็นเวลาไล่เลี่ยกับแฟนเก่าอะไรเงี้ยค่ะพี่ พี่ว่าคำถามนี้มันน่าตอบนะ เป็นหนูหนูไม่ถามนะ
มารยาทนิดนึงอะค่ะ หลายคนจะมีที่มี

คนละแนวกับเชอร์มานนะถ้าเป็นเชอร์มานเชอร์มานจะรุนแรงกว่า
เวลาเราถามเราก็จะมี ลีลาเขาเรียกว่านะคะวาจาแบบเออสวย
เราต้องอ้อมเทือกเขาหัวซานก่อน

ตรง อย่างนี้ถือว่าเป็นไงในมุมนักข่าว
แต่ที่จริงคือเหมือนว่าต้องดูด้วยว่าบริบทรอบตอนนั้นคือ
มันมีอะไรอาจจะรีบไปหรือต้องรีบถาม
คือแย่งกันถามหรือเปล่าซึ่งซึ่งดูจากน้ำเสียงของน้องเขาก็คง
ก็คือเป็นน้องที่ไปสัมภาษณ์ที่ไปดูมาคือก็เป็นเด็กน้อง
เด็ก อ๋อทราบด้วยใช่ไหมเป็นไง
คือจริงเนี่ยตามข่าวนี้คือเขาไปสัมภาษณ์คุณมิกกี้ก่อนถูกไหม
ประเด็น เดียวกัน ในคำถาม นี้ซึ่งคุณมิกกี้พูดไปแล้ว ค่ะ ถูกถูก
แล้วน้องคนนี้พอวันนั้นไปสัมภาษณ์คุณเจนี่
ก็เลยไปสัมภาษณ์คำถามนี้อีกกับคุณเจนี่

นักข่าวอาจจะไม่ใช่คนเดิมแต่หมายถึงคำถามเดียวกัน
ก็อยู่กลุ่มเดียวกันหมดอยู่แล้วไหม เหมือนถามอีก
ซึ่งพอปรากฏตรงนั้นแล้วคือแบบบางทีอย่างนี้
เราก็ถามไปแต่คือบางทีมันต้องแบบต้องเลือกคำในการถามนิดนึง

สมมุตินะคะหรือว่าถ้าเกิดแบบ

สดอยู่อาจจะเออตอนนี้สภาพชีวิตโอเคไหมคะ

มันต้องมีแบบคำถามที่ควรจะ แต่พอถามตรง

เมื่อก่อนนางออกกองนะทุกวันนี้นางไม่ต้องออกกอง
ฉาย ไม่เมื่อก่อนไม่แต่ถามว่า

ถ้าเป็นคุณเป็นน้องคนนี้วันนั้นคุณจะถามว่าอะไร
พี่เจนี่เขาเป็นคนตอบสั้นอยู่แล้วเราต้องดู nature ของดารา
แล้วคนว่าบางคนชอบตอบยาวตอบสั้นบางคนจะแบบว่า
สะดวกที่จะตอบไหม จะมีการคุยกันก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปโป้ง เราก็ เดินเข้าไป ตบหน้าเขาเพี้ยอ๋อถาม ก่อน คุย ก่อน ไปถาม ตรงๆอย่างนี้ ไม่ได้
ไม่แต่จะมีนักข่าวบางท่านที่แบบว่าประสบการณ์ในการทำงานเยอะก็จะ
ก็ไม่ เขาจะไม่กล้า เด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นอีกแบบนึง มันก็คือมันคืออ่าเขาเรียกว่าอ่าไลฟ์สไตล์
เหมือนว่าวิธีการทำงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วตอนนี้น้องน้องนักข่าวคนนี้เป็นไงบ้างไม่รู้
ไปถามเรื่องแบบไม่ดีแบบนี้ก็ไม่ดีสิ คนอาจจะคิดอย่างนี้ หรือว่าคนคิดอย่างนี้ น้องเขานอยก็ก็มี

คุณแม่มดเมื่อคืนโดนผู้ชายหลอกมา สามสิบ ล้านอะไรเงี้ย คนอยากรู้จริงหรือเปล่าสมมติหนูว่า อุ๊ย จริงหรือเปล่า เออพี่

จักหนูคุณแม่ก็ตบหนูสิเอาอีดอกโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้ คุณแม่ก็จะด่าหนูอย่างนี้ไงหนูก็จะบอกว่า เออเออเออ
คุณระวังคำพูด แต่ทุกวันนี้คุณทำกับนักข่าวนักข่าวเที่ยงวัน คุณ เออไม่หมายว่าเออ เอออ่า อะถามหนูก่อนฟังหนูก่อนฟังหนูก่อนหนู กำลังอยากจะเล่านะคะ ซึ่งพออย่างเงี้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ นะฮะ อ๋อใช่เข้าใจ เข้าใจเดี๋ยวนี้เขาต้อง ไม่ อ๋อ โอเคโอเค จบ จบจบ อะฟัง ฟังฟัง อืม อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
หนูก็ต้องว่าเออพี่มดค่ะพอดีว่ามันมีข่าวนี้ออกมา
หนูไม่รู้คุณพี่สะดวกตอบไหมแต่แบบคนอยากรู้จริงเพราะตอนนี้
เพราะว่าคุณพี่ไม่เจองานนี้เดี๋ยวอีเวนต์หน้าเขาก็ไปถามคุณพี่อยู่ดี
คุณพี่ตอบงานนี้สักเนาะ ขอนิดเดียวก็ได้
คือวิชาตอแหลใช่ไหมเราจะใช้วิชานั้นก่อน เรียกว่าการปรับ
เข้าใจกัน ใช่ไหมล่ะเราต้องทำการ
คืนวงการบันเทิงนี่แม่งตอนเลยตั้งแต่ฉันแต่งหน้าทำ

หนูไม่ได้แบบแต่ถามจริงว่าทุกวันนี้ก็ไม่เคยการถามคำถามหรือไม่
แต่ทุกวงการว่าจะเป็นนักการวงการเมืองเศรษฐกิจเนี่ย

คือแบบว่าประหัดประหารกันว่าตอบมาตอบมา
นี้ก็แบบ ถ้าเป็นหนูหนูก็จะถามว่า ไม่แล้วตกลงคำถามเมื่อกี้ที่ที่
พี่รู้สึกว่ามันแบบฆ่ากันไหมคำถาม

แต่ถามว่ามันอาจจะมีการถามที่ซอฟต์กว่านี้

กลับแล้วโอเคงั้นไม่ถามแล้วถามเรื่องใหม่เช่นว่าแผนงานแต่งงาน
แต่ต้องบอกหนูนะว่างานแต่งงานใส่ชุดของอะไร
ไปล่อซื้ออย่างอื่นแทน หนูได้มีอะไร หนูได้มีอะไรไปบอกคนอื่นต่ออย่างงั้นเดี๋ยวหนูมาถาม วันเนี้ย นางล่อซื้อเหรอ ก็เธอคิดดู มี
พร้อมแคปชั่นไม่แน่ใจว่าพี่นักข่าวคนที่ถามเนี่ย
ไปดูคำตอบของผมหรือเปล่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่า
ว่าแต่เขาก็ตอบซอฟต์นะคุณเจนี่ ใช่พี่เจนนี่เขาก็ยิ้ม ถามคำตอบคำอยู่แล้วเขาจะแบบรู้ถามว่าวันนี้สวยจังเลย

ตอบก็ก็ไปรองานหน้านางก็จะบอก

แล้วก็ฟึ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาฟึ๊บเร็วเหรอ

ก็โอ๊ะโอ๊ะไปไหนแล้วเจอกันค่ะ เห็นไหมเบาๆชิวๆ ไม่ทันแล้ว
แสดงเก่งนะหล่อนเอาเป็นนักแสดงเหรอ อ๋อนางเป็นนักแสดงด้วย เขาเล่นละครด้วยเคยเล่นตั้งหลายเรื่องสองเรื่องสามเรื่องไหม เคยเล่น เดี๋ยวกับพี่อ้ำจะเล่นปีละเรื่อง
รับเล่นปีละเรื่อง ก็นั่งอยู่ในสตูดิโออย่างนี้แหละ
ต้องไปสารแหน่เล่นแล้วถ้าอย่างนั้นนะปีละเรื่อง รับปีละเรื่องคุณแม่เล่นเยอะไม่ได้เหนื่อยปีละเรื่อง ทำรายการเช้าเย็นก็พอแล้วมั้ง เอาโอเค
ไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเต้ยจรินพร
บอกเขินตัวบิดเหลือเกินนักข่าวไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องของอเล็กซ์นะครับ
ก็ไปถามว่าเปิดตัวใช้สถานะแฟนหรือยังนะฮะ
เผยฝ่ายชายบอกว่ามีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ตลอดเวลานะครับ
นักข่าวไปถามน้องเต้ยนะครับว่ามีโมเมนต์ขอกันเป็นแฟนไหม
ระหว่างเต้ยกับอเล็กเนี่ยเต้ยเขาบอกว่าไม่มีหรอก
เราโตแล้วก็คุยกันไปเรื่อยถามว่าลงตัวไหม
แล้วก็โอเคคุยกับเขาแล้วก็สบายใจ
มีแค่เล็กน้อยที่ต้องทำความรู้จักซึ่งกันและกันเป็นเรื่องปกติ
นะฮะก็แต่เราก็คุยกันตรงๆมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะครับ
ความเกลียนของเขาเนี่ยส่งผลกับเราบ้างไหมนักข่าวก็ถามต่อนะฮะ
เต้ยก็ตอบบอกว่าเขาไม่ค่อยเกลียนกับเรา
หลายคนก็จะคิดว่าเขาเป็นคนเกลียนแต่จริงๆแล้วเขา

อเล็กบอกว่าจนกว่าจะถึงวันมั่นจะไม่ยอมให้แหวน
เขาไม่ได้รู้สึกว่าแหวนเป็นอะไรที่สำคัญขนาดนั้น

เขาไม่เคยซื้อให้ส่วนซื้อเป็นแหวนมั่นเลยไหม

ไว้นี่ไว้ไม่มีเลยค่ะเรายังไม่ได้เคยคุยกันขนาดนั้น ซึ่งล่าสุดเขาก็บอกว่าไปวิ่งด้วยกันใช่ไหม
ก็บอกใช่ค่ะแต่วันนั้นไปเช้ามากเราไปวิ่งแค่เจ็ดร้อยเมตรก็หน้ามืดแล้วนะฮะ
เขาก็ไม่ถึงกับเป็นเทรนเนอร์ให้แต่ว่าก็มีบอกให้เราไปออกกำลังกายได้แล้ว
คือเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เกียจเขาก็จะมีบ่นบ้างที่เราไม่ยอมออกกำลังกาย
เรามีดูแลเขากลับไปบ้างไหมนักข่าวถามต่อ
เต้ยก็บอกว่าคือเขาเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วก็มีเตือนเรื่องการกินบ้าง
ค่ะของพี่เขินตัวบิดของหนูเขินหนักมาก
คุณศรีริต้าค่ะก็ไปโบ้ยบอกว่าให้ไปถามคุณกรณรงเดชเอาว่าพร้อมแต่งหรือยัง เขาจะแต่งงานแล้วเหรอ
ไม่รู้เพราะว่านานทีก็คือจะเห็นรูปคู่ออกมาให้แฟน
ได้เห็นเหมือนแบบคู่รักคู่อื่นบ้างไงคะสำหรับคุณซิริต้าเจนเซ่น
แต่รูปนี้เนี่ยพอมีภาพออกมาเนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวนั้นถูกถามรัวเลยว่า
กำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่าเพราะว่าภาพออกมา
ก็เลยไปถามคุณศรีริต้านะคะว่าเรื่องนี้ยังไง

ไม่มีค่ะคือว่าไม่มีจริงค่ะ

ไปถ่ายเล่นกันนี่ไงนี่ไงถามอยู่
ไปถ่ายเล่นกันยังไงทำไมถึงเหมือนพรีเวดดิ้งขนาดนี้
มันสวย คุณซิริต้าบอกว่านั่นน่ะสิคะ
เราอยากจะถ่ายรูปเราอยากจะมีรูปคู่ค่ะ
เลยตั้งใจถ่ายนิดนึง
ก็ตั้งใจถ่ายนิดนึงแล้วก็หัวเราะอีกนะคะ
แต่ถ่ายแป๊บเดียวเองค่ะถ่ายไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เราเลือกช่วงเช้าหน่อยที่คนไม่เยอะมากก็จะได้ภาพนั้นออกมา

โดนแซวเยอะเลยอาจจะด้วยความที่ไม่ค่อยลงรูปคู่ด้วยมั้งคะ
เราก็ต้องมาบอกว่ามันไม่ใช่
ส่วนมากจะเป็นแนวแซวมากกว่าไปไหนมาไหนคนก็จะแซวค่ะ
ถ้าถามถึงตัวริต้าเองว่าตอนนี้พร้อม
เราพร้อมไหมที่จะใช้ชีวิตคู่แต่งงาน อืม
คุณสิริต้าบอกว่าริต้าว่าไปถามเขาดีกว่านะคะ

จริงแล้วเนี่ยริต้าก็ขอบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่อายุ

มีคนแซวว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาจริงหรือเปล่าคะ

เขาจะชอบชวนให้เราแบบยิ้มแย้มเขาจะสวย

คะ ใช่ค่ะคือแบบ

อ่าเป็นอย่างนี้ เอางี้เอาง่ายๆ คือ มันมีคนพูดอย่างนี้จริงๆ จริง
คุณริต้าไม่ได้ตอบนั่นแหละคุณลิต้าโบ้ยบอกว่าให้ไปถามคุณกร
ถ้าคุณกรพร้อมเนี่ยก็ว่ากัน

จะแต่งงานยังไง หาผัวยังไม่ได้
แต่งกับใคร แต่คนนี้พร้อมตอบหรือเปล่าตกลงใช่ไหมเนี่ย ไม่เขาออกมาตอบนะ คุณติ๊ก เออยังไงเนี่ย ไหนบอกว่าทำไมสอนรามมีแฟนใหม่อีกแล้วเธอ แล้วน้ำฝนไปไหนน้ำฝนไปไหน อะแล้วติ๊ก ก็นี่ไง น้ำฝนตามง้ออยู่ในไอจีไง ไม่ต้องไป
ก็อยากรู้จักกับพี่สอนราม ไม่แต่
ฉันเห็นสอนรามออกมาตักบาททุกเช้านะเธอ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้คุณ
เธอเขาตอบว่าอะไรคำถามนี่แหละแฟนใหม่คุณสอนรามหรือเปล่า แฟนใหม่สอนรามเหรอเธอ เดี๋ยวสิฟังเขาตอบเดี๋ยวจะบอกให้ว่าใช่หรือไม่ใช่คุณติ๊กบิ๊กบราเธอ
ก็บอกว่าคือพูดแล้วนะคะหลังจากโดนจับโป๊ะรูปลับแตกแอบคบหนุ่มสอนรามจริงหรือเปล่า
หลังจากที่มีคนเริ่มจับตามองจับผิดเรื่องของภาพที่คุณหนุ่มสอนรามลง

พระรูปเดียวกันสถานที่ก็อยู่ในรูปเดียวกัน

ซึ่งเป็นภาพมุมเดียวกับสาวคนนึงที่ดูแบบ
Healthy มากก็คือคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็สอบถามไป

ว่าคบกับคุณหนุ่มสอนราม

ตัวตอบอึกอักว่าอ๋อเหรอคะคือ

มีรูปที่คนจับผิดว่าลงภาพตักบาท

ติ๊กยังไม่เห็นข่าวนี้นะคะ ถ่ายที่เดียวกันไหมอึกอากอีกค่ะ คือติ๊กยังไม่อืมติ๊กยังไม่เห็นรูป
ว่าเป็นรูปแบบไหนที่เหมือนกันคือติ๊กยังไม่เห็นภาพนะคะยังไม่สามารถตอบ
หนูก็ดูสิคะทำไมหนูไม่ดูล่ะคะมาถนนลาดพร้าว
ติ๊กตอบแค่นี้

ถนนก็เหมือนกันเธอรถคันก็เหมือนกันนั่นน่ะ

แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่รูปตักบาทแค่วันนี้วันเดียวนะอีกวันหนึ่งตักบาทเหมือนกันก็เป็นพระอีกรูปหนึ่ง

จริงเหรอเขาออกกำลังกายนะเธอเขาผอมตลอดเลย

เห็นไหมใส่รองเท้าวิ่ง มาก็แต่เช้าเธอพระมา เตะบอล วิ่งนะ อะแล้วน้องแล้วอะไรนะชื่ออะไรคน
ตามแบบตามง้อพี่สอนรามในไอจีอยู่ไงนี่ไง เนี่ยน้ำอุ้ยนี่นะฝน หันมายิ้มให้พี่หนุ่ม

ก็ไม่รู้อยู่ดีก็แบบเหมือนทะเลาะงอนอะไรไม่รู้กัน

ตกลงวันนี้คือใครกันแน่ในระหว่างติ๊กกับน้ำฝน

มีน้องมีน้องแฟนคลับเขาไปคอมเมนต์ในรูป

ใส่เสื้อของคุณสอนรามแล้วก็ถ่ายในห้อง
ห้องหนึ่งซึ่งลักษณะเหมือนกับห้องที่คุณสอนรามอยู่

ของคุณสอนรามที่เคยใส่เตะฟุตบอลอันนั้นน้ำฝนนะ
พอมาวันนี้มาจับอันนี้แล้วตักบาท

คุณนี่เป็นเอฟซีสอนรามเหมือนกันนะ
คุณติดตามข่าวกันโอ้โห

ตายหนุ่ม หนุ่มยา คุณก็ส่งรูปให้ผมดูเรื่อยๆใจบุญเนอะ นี่นี่นี่ร้านหมูกระทะอยู่บ่อวินศรีราชาชลบุรี ร้านที่เมื่อกี้เรานำเสนอไปมีคุณผู้ชมมาบอก

ดำคุณส่งรูปให้ผมบ่อยๆนะว่าคุณสอนรามเนี่ยใส่บาตรทุกเช้าเลยเขาเป็น

น้องฟิล์มธนพัฒน์จากเมียสองพัน

ล่าสุดบอสวะสินแห่ง
เมีย สองพันสิบแปด ถูกขู่จากบุคคลนิรนาม

ก็ยืนยันคือเมื่อก่อนที่เขามาเป็นดาราเขาเป็นสจวดเธอ

คุณบอกคุณอยากให้พาคินเอาหนวดพาคินมาใส่คอคุณอยู่นะเมื่อกี้

ทุกวันนี้เธอจีรนันมโนแจ่มเรื่องผู้ชายเยอะไปแล้วนะ

เธอเธอมาดูคลิปโป๊ผู้หญิงอย่ามาดูของผู้ชาย
นี้หกโมงเย็นกลับมาเจอกันหลังครบทรงชาติกับข่าวใส่ไข่